ร่วมคุยข่าวกับเราได้นะคะหรือว่ารายงานสภาพอากาศ
หรือว่าจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ
ผ่านทางหน้าจอข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันมานะคะ
ใช่ครับหลายท่านก็ยังคงไปเที่ยวกันอยู่นะฮะ
ย้ำแบบนี้ครับว่าไปเที่ยวก็ยังคงกาดอย่าตกนะฮะ
เรื่องโควิดสิบเก้ายังคงน่าเป็นห่วงกันอยู่
ใช่ นะคะหลายพื้นที่ก็มีการดูแลป้องกันกันอย่างดีนะครับ
ส่วนความคืบหน้าการสอบสวนโรคนะคะ
หนุ่มดีเจซึ่งเป็นผู้ต้องขังที่ติดโควิด สิบเก้า รายล่าสุดนี้
เจ้าหน้าที่ก็มีการไปตรวจผู้ที่สัมผัสใกล้ชิด
ซึ่งมีมากถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยตรวจกันไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร
ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
ความคืบหน้าการสอบสวนโรคเนี่ยมีผู้สัมผัสทั้งหมดในเก้าร้อยเจ็ดสิบคน
แบ่งเป็นผู้สัมผัสที่เสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสิบเก้า คน เสี่ยงต่ำเนี่ย แปดร้อยห้าสิบเอ็ด คน
ตรวจหาเชื้อทั้งหมดนะคะ ห้าร้อยสิบหก คน ไม่พบเชื้อนะคะ ห้าร้อยสิบสาม คน
ทีนี้มีสามคนนะคะที่ยังคงรอผลตรวจอยู่นะคะ
ส่วนกรณีสาวลาวพนักงานร้านสามวันสองคืนย่านพระรามสาม
ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของดีเจหนุ่มผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย
ที่มีการหลบหนีการกักตัวไปก่อนหน้านี้
ขณะร้านก็ปิดบริการชั่วคราวนะคะ
แล้วก็มีการทำความสะอาดมีการพ่นยาฆ่าเชื้อไป
เมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาที่เขาบอกว่าหลบหนีไปเนี่ย
เนื่องจากว่ากลัวค่ะใบอนุญาตทำงานต่างด้าวหมดอายุ
กลัวจะโดนเจ้าหน้าที่จับก็เลยอะกลัวหนีไปนะคะ

เมื่อวานนี้ก็ส่งตัวไปกักเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ

ซึ่งมีพนักงานที่เดียวกันเนี่ยกักตัวรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าคน
ทั้งหมดนะคะไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า
คนมีไข้นะคะที่ยังไม่ได้ตรวจไปแล้วมีไข้
แต่ก็ไข้ไม่สูงมากก็เลยต้องแยกตัวเนี่ย
กักตรวจหาเชื้อรอบสองกันอีกทีนะคะ
ใครรู้ตัวว่าเสี่ยงอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันกับผู้ต้องขังคนนั้น
ไปตรวจกันซะนะฮะจะได้ผลออกมาเร็ว
แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องมานั่งล็อกดาวน์ประเทศรอบ
สองมันจะหนักมากกว่านี้นะ นะครับ ใช่ค่ะ